หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์
เป็นไม้ไม่รู้ตัว
และมาอิ่มอร่อยของหวานกับเชฟเอ

ปิดท้ายความสนุกกับเจี๊ยบเชิญยิ้ม
เวลาที่ผู้ชายกดไลค์เนี่ย